จากหมานะฮะหมาเห่ามาช่วยลิงกันหน่อย
เป็นชาวเน็ตที่เชียงใหม่ครับจำได้ไหมครับ
วันก่อนที่ผมเคยอ่านข่าวไปเขาเตือนว่าช่วงเชียงใหม่พร้าวระวังลิง
นะฮะลิงมันจะวิ่งมาบนถนน นี่แหละครับ ค่ะ
เป็นการแชร์ภาพพลเมืองดีช่วยลิงถูกรถชนครับ
มันนอนเจ็บอยู่ตรงนี้ตรงนี้แหละตรงที่เขาเตือนกันนี่แหละฮะ
นอนแมพอยู่นี่แหละครับเหตุการณ์นี้ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อน้ำฟ้านะครับ
โพสต์ลงกลุ่ม คนเมืองพร้าวขอบคุณคุณวิจิตรนอตเทิร์นทัวร์นะครับ
ที่ช่วยลิงไว้เป็นภาพเจ้าหน้าที่และพลเมืองดีนะครับ
ช่วยกันนำลิงตัวผู้อายุ สองถึงสี่ ปีได้ที่มันถูกรถชนฮะ
เพราะว่ามันวิ่งข้ามถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเชียงใหม่พร้าว
ระหว่างกิโลเมตรที่ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า ไปปฐมพยาบาลครับ
จากนั้นก็โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนานะครับ
เหตุเกิดในช่วงบ่ายสองของเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่อุทยานตรวจสอบเบื้องต้นพบบาดแผลที่หัวของมันแล้วก็ขาขวาของมันครับ
จึงนำมันส่งคลินิกสัตว์ป่าฝ่ายสุขภาพสัตว์สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบหกเชียงใหม่
ซึ่งขณะนี้มันปลอดภัยแล้วนะครับสัตวแพทย์รักษาอาการบาดเจ็บแล้วก็ดูแลมันอย่างใกล้ชิด
แล้วก็พอเดี๋ยวอาการดีขึ้นก็เอาจะไปปล่อยป่าต่อไป นายภูพิชิตช่วยบำรุงครับ อืม
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติศรีลานาเปิดเผยนะครับว่าบริเวณนี้น่าจะเป็นป่าเบญจพรรณ
ลิงอยู่เยอะนะครับปกติลิงเหล่านี้เนี่ยมันก็จะออกมาวิ่งเล่น
เป็นธรรมชาติของมันครับที่นี่นะนะฮะข้ามถนนเลยนะครับ
คือมันสนแบบนี้แหละก่อนหน้านี้ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาจำได้ไหมครับ
ที่ผมอ่านไปเจ้าหน้าที่เขาเอาป้ายไปปักเตือนเอาไว้ให้ระวังรถชนลิงแล้วก็สัตว์ป่าข้ามถนนมาแล้ว
แต่ก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับเดี๋ยวเขาบอกว่าจะขอความร่วมมือย้ำกันหน่อยนะครับ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาช่วงนี้แล้วก็จะติดป้ายแบบนี้ให้มากขึ้นด้วยครับ